โอ้โหคุณผู้ชมฮะเรามาดูข่าวนี้กันนะครับ
นึกว่ามีแต่เรือดำน้ำที่ลงไปดำน้ำได้ คราวนี้มีแท็กซี่ดำน้ำด้วย
แท็กซี่เกือบจะดำน้ำไปทั้งคันแล้วนะฮะ คุณเอาจริง
ฉันเห็นคลิปนี้ในติ๊กต๊อกตอนแรกอะจมคลองชัด ครับ
คุณผู้ชมคิดเหมือนดิฉันไหมลองดูค่ะ ครับ
นี่นะครับแท็กซี่ลงไปดำน้ำแล้ว
นี่คุณผู้ชมอาจจะให้คิดอย่างอื่นได้ยังไง
ก็ใต้สะพานมันเป็นคลองหรือเปล่าแล้วแท็กซี่มันก็ไปลอย
อยู่ในคลองแบบนี้หรือเปล่าเนี่ยค่ะคือใครที่เห็นคลิปนี้ก็ต้องคิดแบบนี้
แต่จริงตรงนี้มันคือจุดกลับรถใต้สะพาน ใช่
แล้วน้ำท่วมเยอะมากจริงอะจริงคุณ
ตอนแรกนะผมนึกว่ารถตกคลองแต่ไม่ใช่จริงด้วย ใช่
เป็นรถที่กำลังจะไปกลับรถ แต่ทีนี้ในทางกลับรถรูปตัวยูใต้สะพานเนี่ย เออ
มันมีน้ำท่วมขัง แล้วพี่เนี่ยตอนแรกเขาลงมาแล้วเออ
แต่เขาบอกเออจะถอยก็ถอยไม่ได้
ฉันร้องเพลงไม่ถูกตรงไหนกลับรถอะไรนะกลับรถต่อก็
กลับรถก็ไม่ได้จะขับต่อไปก็ไปไม่ถึง

มานั่งอยู่ตรงขอบมองดูรถตัวเอง ด้วยสายตาละห้อยสร้อยเศร้า
คุณเศร้าสร้อยกึ่งยิ้มบ้างในบางจังหวะนะฮะ
แต่เนี่ยโอ้โหทรัพย์สินของเขาคุณรถแท็กซี่เอาไว้ทำมาหากิน
ใช่แล้วเนี่ยพอเจอเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยนะคะ
คือจุดตรงนี้เนี่ยนะมันเป็นจุดกลับรถใต้สะพานข้ามคลองปักหลัก
ถนนคู่ขนานกาญจนาพิเศษแถวๆประเวทอะเนาะ เออพี่อ่า
ผมนะขอคนที่ถ่ายคลิปไว้แล้วก็ลงติ๊กต๊อกนะ
ผมก็ถามเขาว่าพี่มันเกิดเหตุการณ์ที่ไหน
เอาแบบพิกัดแม่นเลยฮะพี่เขาบอกว่าจุดกลับรถใต้สะพานเรียบมอเตอร์เวย์
ฝั่งนิคมเจโมกาญจนาพิเศษสามสิบเก้า
และกำลังจะกลับรถไปฝั่งโรงเรียนคลองปากหลัก
เนี่ยแล้วจุดนี้นะฝนตกหนักน้ำท่วมตลอดอะ
โชเฟอร์เขาบอกว่าน้ำในคลองข้างสูงกว่าจุดกลับรถอีก
โอ้โหน้ำมันก็เลยทะลักเข้ามาในจุดกลับรถแบบนี้นะฮะ
หลายคนเข้าไปแสงความคิดเห็นบอกว่าโอ้โห
หรือว่าอุโมงกลับรถใต้สะพานกันสักที
คุณทำแบบไหนคุณออกแบบแบบไหนน้ำมันถึงระบายไม่ทันแบบนี้นะ
แล้วคิดดูสิคือพอสภาพเนี่ยพี่แท็กซี่เขาทำยังไง

แต่สุดท้ายเอาจริงคือพี่เขาลงคลิปเอาไว้สองคลิปนะ
คลิปแรกคือเห็นว่าแบบเนี่ยอันนี้คือคลิปแรก
นั่งรอแบบเอยจะทำยังไงดีวะ เออ
ส่วนอีกคลิปนึงเนี่ยมันจะเป็นมุมที่ใกล้เข้ามาหน่อย
เมื่อกี้ไงมุมใกล้ที่เห็นหน้าพี่เขาเลย
ใช่ค่ะแล้วก็มีเจ้าหน้าที่เข้ามาช่วย
เป็นตำรวจสนอุดมศุกร์ก็ประสานรถยกแหละ
เอาแท็กซี่ออกมาจากจุดที่น้ำท่วม
ทีนี้ก็ต้องประสานอู่แท็กซี่ต่อไป
คุณมันเข้าไปแบบเยอะนะห้องเครื่องไปหมดเลย
ครับหลายคนบอกเห็นใจพี่แท็กซี่เขาเหมือนกันเนาะ
ไม่รู้จะเอารถไปทำมาหากินต่อได้ยังไงนะครับคุณ
มันจมไปแบบเกินครึ่งคันแล้ว
นะฮะคุณผู้ชม